มาดูกันต่อกับข่าว Talk of Town ข่าวนี้นะคะ ใช่

พี่แจ๊คไปเกาะติดเกาะกระแสมา
กระแสเตียงหักรักไม่ไปไปไม่ต่อไปต่อไม่ได้

พี่บุ๋มปนัดดาเมื่อวานนี้น้ำตาคลออยู่เหมือนกันนะคะ
ไม่ปล่อยให้ข่าวลือค้างคาใจอยู่นาน
สาวแกร่งอย่างคุณแม่บุ๋มปนัดดา
ออกมาชี้แจงแถลงไขค่ะถึงสาเหตุที่เลิกรากับสามีหุ่นล่ำคุณเอกเอกริน
บอกว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ตรงกันพี่แจ๊ค

ก่อนหน้านี้เขาบอกฝ่ายชายชอบเล่นเกมอะไรใช่ไหมที่มีข่าวเมาส์ก่อนหน้านี้
ส่วนพี่บุ๋มเองก็อยากจะทำงานเพื่อสังคมกลายเป็นว่าเวลาเนี่ยที่มีเนี่ย

คนในบ้านเนี่ยก็เลยไม่ได้แบ่งปันเวลาอะไรให้กันเท่าไหร่ไม่แฮปปี้ว่าอย่างนั้น
ส่วนเรื่องมือที่สามเนี่ยจะมีด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปถามพี่บุ๋มปนัดดากันเลยค่ะ
ความสัมพันธ์มันมันคุยกันมาและพยายามประคับประคองกันมาปีหนึ่ง
งั้นต่างคนต่างอยู่ดีกว่าคุณก็ดูแลตัวคุณไปบุ๋มก็ดูแลตัวของบุ๋มใหม่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่เจ็บที่สุดคืออย่างเนี้ยอย่างวันพุธเนี่ยเตียงที่เราอุตส่าห์ไปซื้อมาใหม่อะมันกำลังจะมาส่ง
แล้วมันกลายเป็นว่าเตียงแล้วเราต้องนอนคนเดียว
อนาคตของวันนี้เนี่ยบุ๋มยังไม่รู้เลยว่าบุ๋มจะเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นไม่มีใครอยากจะให้ชีวิตคู่ล้มเหลว
รักเขาไหมรู้สึกผูกพันมากกว่าค่ะ
ปีมันไม่ใช่เรื่องน้อยเลยนะคะกับการคบใครสักคนที่อยู่ด้วยกันตลอด
แล้วก็ดูแลกันมาตลอดนะคะ
เชื่อใจนะคะว่าคุณเอกไม่มีมือที่สามแน่นอน

ไม่ว่าจะมีใครอินบล็อกแอบเข้ามาเยอะก็ตาม
ค่ะ อันนี้แซวนะคะ แซวทิ้งท้ายว่าแจ๊กกะลีนเนี่ยชอบ inbox ไป
เพราะว่าคุณเอกเจอตัวจริงก็นะสาวก็ต้องกรี๊ดอยู่แล้ว

พี่บุ๋มบอกว่าถ้ามันไม่ไหวจริงตอนนี้ยังทำอยู่
เขามี สาม หุ้นด้วยกันแต่หุ้นหุ้นพี่บุ๋มประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะขายให้คุณเอกนั่นเองนะคะ ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ ค่ะ